นายเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย ผมขอใช้สิทธิ์อภิปราย
ไม่ไว้วางใจ พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ตามญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป
เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
ท่านประธานครับโดยส่วนตัวผมไม่ได้มีอคติใด
ต่อท่านพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
แต่ด้วยภารกิจหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
พรรคฝ่ายค้าน จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำหน้าที่
ด้วยความสุจริตใจ ในการปกป้องรักษา ผลประโยชน์ของชาติ
มิให้ตกไปอยู่ในมือของใครคนใดคนหนึ่ง โดยไม่เป็นธรรมต่อคนทั้งประเทศครับ
ท่านประธานครับผมขอกล่าวหาพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะผู้ที่กำกับดูแล
การประปาส่วนภูมิภาค ตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม
ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และพระราชบัญญัติการประปาส่วนภูมิภาค
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่ และมาตรา สี่สิบ
ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่ในการกำกับ ทั่วไปการประปาส่วนภูมิภาค
และ มีหน้าที่ในการสั่งการให้การประปาส่วนภูมิภาคชี้แจงข้อเท็จจริง
แสดงความเห็นหรือทำรายงานยับยั้งการกระทำของการประปาส่วนภูมิภาค
ที่ขัดต่อนโยบายรัฐบาลหรือมติคณะรัฐมนตรี
ท่านประธานครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโครงการเอกชนร่วมลงทุน น้ำประปาปทุมธานีรังสิต
ซึ่งรัฐมีความเสี่ยงที่จะเสียหายกว่า สามหมื่นหกพันห้าร้อยสิบสาม
ล้านบาท โดยพฤติกรรมการกระทำความผิดของท่านพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีดังนี้ครับ
ประการที่หนึ่ง ในฐานะที่เป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินไม่ซื่อสัตย์สุจริต
ไม่รอบครอบไม่ระวัดระวังในการดำเนินกิจการต่าง
เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและประชาชน
อันเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ให้บุคคลแวดล้อมและพวกพ้อง
แสวงหาผลประโยชน์บนความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน
โดยละเว้นและเพิกเฉยต่อการทุจริตในภาครัฐ
เพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเองและพวกพ้อง
โดยไม่ใส่ใจที่จะป้องกันและปราบปรามครับ

มีพฤติกรรมที่จงใจสมคบคิด
เป็นตัวการในลักษณะของการแบ่งแยกหน้าที่กันทำ
ทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ
ในลักษณะช่วยเหลือกันระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐและเอกชน
ไม่ระงับยับยั้งการปฏิบัติราชการใด
ที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนครับ
ทั้งสองเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับมหากาพย์การโกง
ทฤษฎีสมรู้ร่วมคิด ทำกันเป็นขบวนการครับ
ฉากเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่เอกชนเพียงลายเดียว
นั่นคือความพยายามในการที่จะต่อสัญญาโครงการน้ำประปา
ปทุมธานีรังสิต กับการประปาส่วนภูมิภาคไปอีก ยี่สิบ ปีครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเดินออกไปแล้ว
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
ทั้งสองท่านครับขาของท่านข้างหนึ่งเนี่ยตอนนี้อยู่ในคุกแล้ว
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพฤติการในการกระทำผิดของท่าน
มันเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ท่านนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่ท่านเป็นประธาน
คณะกรรมการนโยบายร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนครับ
ตามพรบร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ถ้าท่านยังคงไม่ยับยั้งกระบวนการนี้ ท่านก็จะเป็นเหมือนที่ผมได้กล่าว
และท่านจะถูกกล่าวหาว่ากินแม้กระทั่งน้ำประปาครับ ท่านครับ
น้ำประปาเนี่ยเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ที่พี่น้องประชาชนควรจะได้รับบริการจากภาครัฐ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่พี่น้องประชาชนต้องจ่ายเงิน
ให้กับการประปาส่วนภูมิภาค เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค
น้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติครับที่รัฐควรจะต้องจัดสรร ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเท่าเทียมกัน
มิควรให้ใครคนใดคนหนึ่ง บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือกลุ่มเอกชนใดๆ
มาได้ประโยชน์ จากทรัพยากรของชาติเพียงคนเดียวครับ ท่านประธานครับผมจะขอ จัดลำดับการอภิปรายของผม
โดยเริ่มที่ กราบเรียนให้ท่านประธานได้ทราบถึงความเป็นมาของโครงการนี้
หลังจากนั้นจะเปิดโปงขบวนการที่เอื้อประโยชน์ให้กับเอกชน
และนำเสนอข้อพิรุธต่างๆ ที่จะมัดท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ดิ้นไม่หลุดแน่นอนครับ ท่านประธานครับ
โครงการนี้เริ่มต้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
สัญญาฉบับนี้ให้กับเอกชนในการผลิตและก็จำหน่ายน้ำประปาให้กับการประปาส่วนภูมิภาค
สัญญานี้ เขาเรียกว่า บูท ครับ บี โอ โอ ที ก็คือ Build Own Operate แล้วก็ Transfer หมายความว่าให้สิทธิ์เอกชนครับ
ในการออกแบบ ผลิตและก็จำหน่ายน้ำประปาให้กับการประปาส่วนภูมิภาค
และเมื่อครบกำหนดสัญญาทรัพย์สินทั้งหมดจะต้องตกเป็นของการประปาส่วนภูมิภาค
สัญญานี้นะครับมีกำหนดระยะเวลาอยู่ ยี่สิบห้า ปี
เริ่มที่ เริ่มมีการขายน้ำในวันที่สามวันที่สิบห้าตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
และจะสิ้นสุดลงครับในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ก็คืออีกหนึ่งปีเศษจากนี้ไปเท่านั้นเองจะครบยี่สิบห้าปี
ในสัญญาเขาระบุไว้ครับว่าการประปาส่วนภูมิภาคจะต้องซื้อน้ำประปา
จากเอกชนรายนี้ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ในราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดจุดแปดเก้า บาท ต่อลูกบาศก์เมตร
ราคาซื้อขายก็จะปรับขึ้นได้ทุกปี
และตลอดระยะเวลาสัญญามีการปรับการซื้อน้ำ
ปัจจุบันนี้ต้องซื้อน้ำจากเอกชนจำนวน สามแสนห้าหมื่น
แปดพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน และราคาซื้อก็ขยับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่
สิบสองจุดเจ็ดสาม บาทต่อลูกบาศก์เมตร
ผมอยากให้ท่านประธานได้เห็นว่าความสำคัญของโครงการนี้
และผลประโยชน์ ของโครงการนี้เนี่ยมันหอมหวนแค่ไหน
เปรียบเทียบกันครับระหว่างการปราปาส่วนภูมิภาค
ที่ผลิตน้ำประปาขายทั่วประเทศ ยกเว้นในเขตกรุงเทพมหานคร
เปรียบเทียบกันกับเอกชนเพียงแค่รายเดียวนะครับ ที่ผลิตน้ำประปา
แล้วขายในพื้นที่เดียว คือปทุมธานีแล้วก็รังสิต
ให้ท่านประธานดูที่ชาร์ตนี้ครับ ในเส้นสีน้ำเงินเนี่ย
คือผลประกอบการของบริษัทเอกชนที่รับสัญญา
จะเห็นว่ามีกำไรต่อเนื่องทุกปีสม่ำเสมอแล้วก็เพิ่มขึ้นด้วย
ในขณะเดียวกันในเส้นสีส้ม นั่นคือผลตอบแทน
ของการประปาส่วนภูมิภาค กำไรของการประปาส่วนภูมิภาค
มีการปรับตัวลดลงอย่างเห็นได้ชัดอย่างมีนัยยะสำคัญ
ขอชาร์จต่อไปครับ ท่านประธานครับ
การประปาส่วนภูมิภาคนำเงินส่งเข้ารัฐ
ลดลงทุกปีทุกปีทุกปี ในขณะเดียวกัน
กำไรสุทธิของบริษัทเอกชนครับ ในระยะเวลาสามปีนี้
รวมกันถึง สองพันเก้าร้อย ล้านบาท นั่นหมายความว่า
กำไร หรือรายได้ที่รัฐควรจะได้เนี่ยครับมันตกไปอยู่ในมือของเอกชน
เพียงรายเดียวเฉพาะขายน้ำประปาในพื้นที่เดียวนะครับ
ท่านประธานครับ เรื่องนี้ผมอยากจะกราบเรียนให้ท่านได้เห็น
ถึงประเด็นและก็สาระสำคัญแห่งการกระทำความผิด
ของท่านอนุพงศ์เผาจินดาก็คือเมื่อสิ้นสุดสัญญาครับ
ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีหน้าเนี่ยครับ ครบ ยี่สิบห้า ปี
เอกชนจะต้องส่งมอบทรัพย์สินทั้งหมดคืนให้กับการประปาส่วนภูมิภาคครับ
ท่านพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาถ้าท่านมีความซื่อสัตย์สุจริต
และมีความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่
ท่านจะต้องปฏิบัติหน้าที่โดยยึดหลักกฎหมายเป็นสาระสำคัญ
และยึดหลักความคุ้มค่า เป็นสาระสำคัญเช่นกัน
ในหลักกฎหมายเรื่องนี้ครับท่านประธาน
มีอยู่เรื่องเดียวก็คือพระราชบัญญัติ การร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และก็มีอยู่ในมาตราเดียวครับที่สำคัญ
คือมาตรา สี่สิบเก้า ระบุไว้ชัดเจนในเรื่องของวิธีปฏิบัติ
และขั้นตอน ภายหลังจาก โครงการหรือสัญญาร่วมทุนสิ้นสุดลง

ได้อ่านครับ ในส่วนของมาตรา สี่สิบเก้า เขาบอกว่าให้หน่วยงานเจ้าของโครงการจัดทำแนวทาง
การดำเนินโครงการต่อเนื่องจากโครงการร่วมลงทุน ภายหลังสัญญาร่วมลงทุนสิ้นสุด
โดยเปรียบเทียบกรณีที่หน่วยงานของรัฐดำเนินการเอง และกรณีให้เอกชนร่วมลงทุน
เสนอรัฐมนตรีเจ้าสังกัดอย่างน้อยห้าปี ก่อนสัญญาร่วมทุนจะสิ้นสุดลง
โดยให้คำนึงถึงผลประโยชน์ของรัฐ ความต่อเนื่องในการให้บริการสาธารณะ
และผลประโยชน์ ต่อประชาชน ในกรณีที่ท่านรัฐมนตรี
เจ้ากระทรวงเจ้าสังกัดต้นสังกัดกำหนดให้มีการดำเนินโครงการต่อเนื่อง
โครงการร่วมทุนภายหลังจากสัญญาร่วมลงทุนสิ้นสุด
โดยการร่วมลงทุนให้หน่วยงานเจ้าของโครงการดำเนินการตามพระราชบัญญัติฉบับนี้
เสมือน การร่วมลงทุนใหม่ ผมแปลความ กฎหมายง่ายๆให้ท่านประธาน
แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ได้เข้าใจครับ ในมาตรา สี่สิบเก้า นี้
เขาบอกว่าเมื่อสัญญาร่วมทุนสิ้นสุดลง ให้การประปาส่วนภูมิภาคดำเนินการได้อยู่สองอย่าง
ประการแรกเลยก็คือการประปาส่วนภูมิภาค เข้าไปดำเนินการบริหารจัดการเอง
ประการที่สอง คือเปิดประมูลครับตามพรบร่วมทุน
มีอยู่สองวิธีการ ตามบทบัญญัติในมาตรา สี่สิบเก้า
ซึ่งต้องกราบเรียนท่านประธานครับว่า ผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาค
ได้ดำเนินการตามบทบัญญัติในมาตรา สี่สิบเก้า นี้ครบถ้วน ก่อนหมดสัญญา ห้า ปีครับ
การประปาส่วนภูมิภาคได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษา ชื่อบริษัท
เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการและเขาศึกษาอยู่สามอย่างครับ
ประการแรกเลยเขาศึกษาว่าถ้า ให้การประปาส่วนภูมิภาคเข้าไปดำเนินการเอง
จะเป็นอย่างไร ประการที่สอง ให้เอกชนรายเดิมจะดีไหม
และประการที่สามครับ ให้เอกชนรายใหม่ดำเนินการ
บอร์ดของการประปาส่วนภูมิภาคครับ ในยุคนั้น ก็ได้เห็นชอบ
เลือกแนวทางที่แนวทางที่หนึ่งครับ ก็คือให้การประปาส่วนภูมิภาคดำเนินการเอง

เป็นวิธีการที่คุ้มค่าทางการเงินมากที่สุด
ย้ำนะครับ วิธีการให้การประปาส่วนภูมิภาคดำเนินการเอง
เป็นวิธีการที่คุ้มค่ามากที่สุดมีการศึกษาโดยบริษัทที่ปรึกษา
และบอร์ดชุดนั้นครับ มีประธานบอร์ดชื่อบิ๊กชิง ปลัดชิง
นายฉัตรชัยพรหมเลิศเป็นประธาน ท่านประธานครับ และที่สำคัญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
จะปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ครับเนื่องจากว่ามันมีหลักฐานระบุชัดเจนว่าท่านเห็นชอบ
ผมให้ท่านประธานได้ดูชาร์ตนี้ครับ นี่คือบันทึกข้อความที่นายฉัตรชัยพรหมเลิศ
ปลัดกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้น และก็เป็นประธานคณะกรรมการการประปาส่วนภูมิภาค
ผมเรียกสั้นๆว่าบอร์ดการประปาส่วนภูมิภาค มีหนังสือเป็นบันทึกข้อความครับ
ถึงผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาค ระบุไว้ชัดเจนครับว่ากระทรวงมหาดไทยขอเรียนว่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพิจารณาแล้ว และเห็นชอบแนวทางการดำเนินกิจการของรัฐดังกล่าว
ตามที่การประปาส่วนภูมิภาคเสนอ นั่นหมายความว่า
ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเห็นชอบ
ให้การประปาส่วนภูมิภาคดำเนินการเองภายหลังจากสิ้นสุดสัญญา
ชัดเจนครับ และการดำเนินการทางกฎหมาย
ก็ได้ยุติและสิ้นสุดลงเรียบร้อยแล้ว
ผมทราบมาว่าทางการประปาส่วนภูมิภาคเองเขาก็ดำเนินการครับ
ตั้งกองโรงงาน ผลิตตั้งเป็นกองขึ้นมาแล้วนะครับ
กำลังจะตั้งกองโรงงานผลิต และแผนผังบุคลากรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แต่ปรากฏว่าผมอยากจะกราบเรียนเลยครับ
ท่านนายกรัฐมนตรี ที่ท่านประกาศเปล่าเปล่าเปล่า บอกว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลปราบโกง
ถ้าท่านฟังอยู่นะครับวันนี้คนใกล้ตัวของท่านที่สุด
ขุนพลข้างตายท่านเนี่ยครับ กลับทำซะเอง ผลประโยชน์มันบังตาครับ
ท่านประธานครับผมจำเป็นต้องเปิดโปงขบวนการนี้
ที่จะพยายามในการเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนเพียงลายเดียวครับ
โดยไม่คำนึงถึงแนวทางโดยชอบด้วยกฎหมาย
ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเห็นชอบตามบอร์ดของการประปาเรียบร้อยแล้ว
ท่านประธานครับ เมื่อ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
จู่ๆบิ๊กชิง ท่านปลัดชิง ท่านฉัตรชัยพรหมเลิศ
ประธานบอร์ดการประปาส่วนภูมิภาคในขณะนั้น
ซึ่งเห็นชอบแล้วนะครับในแนวทาง ที่ให้การประปาส่วนภูมิภาคไปดำเนินการเอง
ปรากฏว่าท่านลาออกจากตำแหน่งครับ
มันทำให้องค์ประกอบของบอร์ด ไม่ครบ ไม่สามารถดำเนินการใดๆได้
ท่านประธานครับ มีใบสั่งอะไรมาไหมครับ
ประหลัดชิงหรือท่านประหลัดฉัตรชัยพรหมเลิศในตอนนั้นเนี่ย
ยังมีอายุราชการในตำแหน่งปลัดกระทรวงมหาดไทยเหลืออยู่เป็นปีครับ
แต่ปรากฏว่ากลับลาออกจากประธานเพื่อให้บอร์ดชุดนั้นหมดสภาพ
มีใบสั่งหรือไม่เป็นการลาออกเพื่อเปิดทางหรือเปล่าครับ
ท่านประธานครับผมอยากให้ท่านประธานได้เห็นว่า
เมื่อมีการลาออกครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ท่านพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดานี่แหละครับ
ท่านเป็นคนตั้งบอร์ดชุดใหม่เสนอคอรมอ ตั้งบอร์ดชุดใหม่ครับ
แล้วให้นายธนาคมจงจิระ เป็นประธานบอร์ดชุดใหม่
และนั่นแหละครับ บอร์ดชุดใหม่นี่แหละครับ
รับไม้ต่อทันที ออกมติอัปยศ ป้นการประปาส่วนภูมิภาค
ท่านประธานครับ บอร์ดชุดใหม่เนี่ย
ปรากฏว่า ต่อสัญญาครับมตินี้คือการต่อสัญญาซื้อน้ำประปา
จากเอกชนลายเดิม ไปอีก ยี่สิบ ปี
แก้ไขสัญญาครับโดยให้ไปทำตามขั้นตอน

โดยไม่ทำตามบอร์ดชุดเดิมที่เลือกให้การประปาส่วนภูมิภาค
ดำเนินการเอง เปลี่ยนไปต่อสัญญาให้กับเอกชนรายเดิม
มันคือสัญญาอัปยศเดี๋ยวผมจะเล่าให้ท่านประธานได้ฟังครับ

คณะกรรมการบอร์ดการประปาส่วนภูมิภาคชุดใหม่ที่ต่อสัญญาเนี่ยครับ
เขามีมติโดยอ้างอิงเพียงแค่ผลการเจรจา กับเอกชนแค่นั้นเอง
เอกชนเขาเสนอมาใหม่บอกว่า จะลดค่าน้ำประปาให้สองบาท
และจะเพิ่มกำลังผลิตให้อีกหนึ่งแสนลูกบาทเมตรต่อวัน
จ่ายเงินให้ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
ตลอดอายุสัญญา ยี่สิบ ปี

เอกชนเขายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมโดยมีเงื่อนไขดังกล่าวที่ผมว่าไปแล้วเนี่ย
ต่อท่านอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

มันมาสู่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงของบอร์ดการประปาส่วนภูมิภาค
จากที่เคยบอกว่าให้การประปาส่วนภูมิภาคดำเนินการเอง
ภายหลังจากสิ้นสุดสัญญา เป็นต่อสัญญาให้กับเอกชน
ไม่มีหลักฐานความน่าเชื่อถือเรื่องของผลการศึกษาใดๆมาอ้างอิงเลย
อ้างอิงแต่ผลการเจรจา
ถ้าท่านรัฐมนตรีจะหยิบเอาหลักฐานใดๆที่เกี่ยวข้องกับผลการศึกษามาให้ดู
ผมบอกได้เลยว่าอันนั้นของปลอมครับเพราะผมไปเช็คดูแล้ว
ไม่มีการว่าจ้างหรือทำสัญญาจ้าง

บริษัทที่ปรึกษาใดๆเลยมาศึกษาว่า
หนังสือขอความเป็นธรรมตามเงื่อนไขดังกล่าวนี้
คุ้มค่ากว่าการให้การประปาส่วนภูมิภาคดำเนินการเองหรือไม่
ท่านประธานครับกระบวนการนี้เนี่ย มันลุกลี้ลุกลน
มันเร่งรัดเร่งรีบใช้เวลาเพียงแค่สามเดือน
นับตั้งแต่ เอกชนยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม
ให้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ปรากฏว่าบอร์ดก็เห็นชอบทันที

เหมือนกับว่าเร่งรีบก่อนที่สัญญา
จะหมดลงในเร็วๆนี้ครับ
ท่านประธานครับ ตลอดระยะเวลา
ในตำแหน่งอันยิ่งใหญ่ของ ท่านรัฐมนตรี

ท่านได้สร้างความเหลื่อมล้ำ

ท่านให้ความสำคัญกับเอกชนรายใหญ่

ท่านลืมความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน
ภายหลังจากที่ท่านลงจากตำแหน่งไปแล้วเหรอครับ
ท่านพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
ท่านรู้อยู่แก่ใจดี
ว่าท่านเองนั่นแหละเป็นผู้เห็นชอบ
ให้การประปาส่วนภูมิภาค
ดำเนินการ ต่อภายหลังจากสิ้นสุดสัญญา

ของพรบการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน
แต่ท่านกลับไม่ยับยั้ง
เมื่อบอร์ดชุดใหม่เสนอให้เป็นการแก้ไขสัญญา
ให้เอกชนรายเดิมดำเนินการต่อ

ให้ผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาค
ได้นำเสนอผลการศึกษา ก่อนที่จะดำเนินการต่อครับ

ผมอยากชี้แจงเรียนให้ท่านประธานครับ
ได้เห็นว่าโครงการนี้เนี่ย
มันมีเอกชนรายใหญ่ใหญ่จริง
ใหญ่ถึงขนาดข้าราชการระดับสูงเนี่ยต้องยอมสยบครับ

มาช่วยเคลียร์เส้นทางให้ปลอดโปร่งโล่งตลอดสายครับ

มีการสั่งย้ายครับ ข้าราชการ
ในตำแหน่งผู้อำนวยการกองพัฒนาธุรกิจ
ยุทธศาสตร์องค์กร ของการประปาส่วนภูมิภาค
ไปช่วยราชการ ในสำนักนายกรัฐมนตรี
ช่วยราชการนายทรงศักดิ์ทองศรี
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
และนาย คนนี้ชื่อว่านายมงคล กัลยกฤษ
เป็นผู้อำนวยการกองพัฒนาธุรกิจ
เขานี่แหละครับเป็นคนที่ทำนังบันทึก
เพื่อที่จะคัดค้าน ผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาค
และบอร์ดของการประปาส่วนภูมิภาค
เรื่องการนำเอาส่วนลด ค่าน้ำปลาปลา
และการเพิ่มกำลังการผลิต
มาเป็นเงื่อนไขในการต่อสัญญา
ซึ่งเขาบอกว่าไม่เป็นไปตามที่มหาดไทย

และไม่เป็นไปตามกฎหมาย

รับข้อเสนอจากเอกชน
หมายความว่าจะเป็นการเอื้อประโยชน์
ก่อให้เกิดการผูกขาดโดยเจตนาครับ
และเลี่ยงไม่ให้เกิดการประมูลราคา

เรื่องการคัดเลือกเอกชนตามมาตรา สามสิบ
ถึงสี่สิบสองของพรบร่วมทุนระหว่างรัฐและเอกชน

เขาคัดค้านมาก็ย้ายเขาออกจากตำแหน่งไป

ยังมีการเปลี่ยนตัว
คณะกรรมการบางคน
ในกรรมการที่ชื่อว่า
คณะกรรมการกำกับและดูแล

สำนักงานอัยการสูงสุดครับ

นายศักดาช่วงลังศรี
ซึ่งมีตำแหน่งเป็นอธิบดีอัยการนะครับ

ของกรรมการติดกำกับและติดตาม

เป็นผู้ที่ทำหน้าที่สำคัญ

ของประเทศชาติอย่างแท้จริงครับ

ใหม่มาเสนอในที่ประชุม

ในการปกป้องผลประโยชน์ของรัฐ
กลับถูกเปลี่ยนตัวครับ

ตำแหน่งอายการพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุด

คนหนึ่งที่ทำหน้าที่ปกป้อง

เป็นอธิบดีอัยการ

เปลี่ยนเอาอายการพิเศษ

ตามที่บอร์ดการประปาส่วนภูมิภาค
เสนอโดยให้ต่อสัญญากับ
เอกชนทันทีเลยครับ

มันน่าสงสัย

ต่อสำนักงานอัยการ

เรียกว่าแม้กระทั่งจิ้งจกยังทัก

ปล่อยปะละเลยครับ

การต่อสัญญาให้ได้

ที่ตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้

ว่าท่านทำผิดกฎหมายอยู่

ในการตรวจสอบสัญญา

ความคิดเห็นกลับมาครับ

ข้อแรกเขาบอกเป็น

แต่ผมจะแปลง่าย

หมายความว่ามันไม่มีบทบัญญัติ

ที่กฎหมายกำหนดให้หน่วยงาน
ของรัฐ แก้ไข

ต่ออายุสัญญา

ที่ยังไม่สิ้นสุดสัญญาได้

จากสำนักงานอัยการสูงสุด

เขาเป็นอายการสูงสุด

คณะกรรมการนโยบายร่วมลงทุน
ระหว่างรัฐและเอกชน

แล้วให้ท่านรัฐมนตรีเป็นคนเห็นชอบแล้วจบ

แรงงานรัฐวิสาหกิจ
การประปาส่วนภูมิภาค

คือพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา

จนต้องมีการร้องไปที่ปปช.

เพื่อขอระงับการลงนามสัญญา

สัญญาอัปยศอันนี้ครับ

พนักงานการประปาส่วนภูมิภาค

ขออนุญาตภาพเมื่อสักครู่นี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
เขาห่วงใยองค์กรของเขาครับ
นี่นี่เป็นภาพเมื่อเช้านี้เองนะครับ

แสดงให้เห็นว่าเขาคัดค้าน

และผมจะบอกว่าที่เขาคัดค้านเนี่ยครับ

ฉบับนี้มันมีเรื่องหนึ่ง

จะให้เอกชนสามารถปรับ

ขึ้นได้ทุกปีทุกปีทุกปี
ตามดัชนีราคาผู้บริโภค

ผ่านไปราคาอาจจะสูง

จำเป็นต้องซื้อทำให้เกิดต้นทุน

บอกว่าขณะนี้

กำกับดูแลเนี่ยครับ
อยากให้การประปาส่วนภูมิภาค

ซื้อขายน้ำประปาเหรอครับ

ผมจึงสงสัยในวิสัยทัศน์
ของท่านผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาค

ในการแสดงความเห็น

อย่างห่วงใยกับโครงการ
ต่อสัญญาให้เอกชนครั้งนี้

ไม่ต้องทำอะไรมากครับผลิตน้ำอย่างเดียว

สี่แสนลูกบาทเมตรก็ต้องซื้อทั้งหมด

ให้พี่น้องประชาชนในเขตปฐุมธานีรังสิต
ได้เพียงแค่ สองแสนสาม

นั่นหมายความว่าซื้อมาทั้งหมด

ขายน้ำ เต็มจำนวน
พอการประปา

รับซื้อมาแล้วขายต่อได้แค่
กว่าลูกบาศก์เมตรต่อวัน

ค่าน้ำที่การประปาส่วนภูมิภาค

บาทยี่สิบ ต่อลูกบาศก์เมตร

และถ้านับเป็นสัญญา
ที่บอร์ดและท่านรัฐมนตรี
จะเห็นชอบเนี่ยยี่สิบปีจากนี้ไป
ทำให้รัฐสูญเสียรายได้
ส่วนนี้ถ้ารัฐเข้าไปดำเนินการเอง
ถึง หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท
สตงเขาท้วงติงมาครับ
แต่การประปาส่วนภูมิภาคก็ยังนิ่งเฉย
เพราะฉะนั้นสตงเขาบอกว่าความคุ้มค่า
ในเรื่องของน้ำสูญเสียเนี่ย
ทำให้การประปาส่วนภูมิภาคเสียประโยชน์
ไปถึง หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท
ท่านประธานครับไม่น้อยเลยนะครับ
กับการสูญเสียจำนวนเงินหมื่นกว่าล้านขนาดนี้
ผมอยากให้ท่านประธานได้ดูครับอีกชาร์ตหนึ่งครับ

แล้วลองมาเปรียบเทียบ อีกชาร์ตหนึ่งครับ
ว่าผลประโยชน์ที่รัฐจะต้องสูญเสีย
ถ้ายังคงดื้อดึงที่จะมีการต่อสัญญา
ให้กับเอกชนไปอีกยี่สิบปี
อันแรกครับดูที่ต้นทุน

กลับคืนมาก็คือโรงงานผลิตน้ำ

ต้นทุนของการปราปาส่วนภูมิภาค
ที่เข้าไปทำหน้าที่แทนเอกชนเนี่ย

และดูถ้ามีการต่อสัญญานะครับ
ประปาส่วนภูมิภาคจะขายน้ำให้การประปาเนี่ย

ที่ สิบจุดสองศูนย์ บาทต่อลูกบาศก์เมตร
แล้วเขายื่นเงื่อนไขให้แค่สองปี

จะต้องปรับขึ้นทุกปีทุกปีทุกปี

เอาว่าเอาแค่สิบบาทยี่สิบนี้ก่อน
ส่วนต่างจะอยู่ที่ สี่จุดสามเก้า บาท

และถ้ามีการซื้อน้ำทั้งหมด
ลูกบาทเมตรต่อวัน เอามาคูณกันดูครับ
รัฐจะสูญเสียรายได้ต่อวันที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหก
บาท สูญเสียต่อปีที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสามล้านหกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท
ดังนั้นครับ ถ้ามีการขยายกำลังผลิตอีก
ลูกบาศก์เมตรต่อวันรวมแล้วครับท่านประธาน
ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี รัฐจะสูญเสียรายได้
ทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสี่ ล้านบาท
รวมแล้ว ยี่สิบ ปีสูญเสียรายได้ทั้งหมด
ทั้งในเรื่องของน้ำสูญเสีย สามหมื่น ล้านบาทเศษ
ถ้าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

ให้การประปาส่วนภูมิภาคปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
ตามมาตรา สี่สิบเก้า โดยให้การประปาส่วนภูมิภาคดำเนินการเองครับ
รายได้ส่วนนี้ก็จะตกมาอยู่ที่การประปาส่วนภูมิภาค
หมื่นกว่าล้านบาทซึ่งกับผมเห็นว่า
สิ่งที่ผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาค ให้สัมภาษณ์ว่า
พนักงานการประปาอาจจะไม่มีความรู้
ไม่มีเทคนิคเพียงพอในการไปบริหารจัดการโรงงานผลิตน้ำ
ที่เอกชนจะโอนมาให้เนี่ยผมไม่เชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นจริง
เพราะ สหภาพแรงงานการประปาส่วนภูมิภาค
เขามีความมั่นใจในศักยภาพของพนักงานเขาเอง
แต่ผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคกลับไม่เห็นความสำคัญของพนักงานตัวเองครับ
ท่านประธานครับความเสียหาย ทั้งสองส่วน
รวมกันเนี่ย สามหมื่นหกพันห้าร้อยสิบสาม ล้านบาท
ในส่วนนี้นะครับ ที่มีการบอกว่า
หากมีการเพิ่มกำลังผลิต อีกหนึ่งแสน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ทางเอกชนเขาจะต้องลงทุนเพิ่มอีก สามพัน ล้านบาท
ถ้าต่อสัญญาให้เอกชนรัฐไม่ต้องจ่ายส่วนนี้
ตรงนี้ไม่มีความเป็นจริงครับ
มันไม่ได้ลงทุน สามพัน ล้านบาท

ท่านทางพรรคเพื่อไทยก็ได้นำเสนอไปแล้ว

เขาใช้เงินแค่แปดร้อยล้านบาทเอง
นั่นหมายความว่าสิ่งที่เอกชนนำเสนอต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เป็นหนังสือขอความเป็นธรรม
ว่าจะทำให้การประปาส่วนภูมิภาคได้รับประโยชน์ ห้าพัน ล้านบาทเศษนั้นไม่เป็นความจริงครับ
ท่านประธานครับนี่แหละคือสิ่งที่อยากจะกราบเรียนว่า
ทำไมท่านถึงไม่ศึกษาให้ดีก่อน

เขาศึกษามาเรียบร้อยดีแล้ว
และบอร์ดก็เห็นชอบแล้วท่านรัฐมนตรีด้วยตัวท่านเอง

เหตุใดจึงไม่ดำเนินการต่อไปครับ
นั่นคือสิ่งที่ผมสงสัย
และผมอยากจะกราบเรียนครับว่า
ได้มีการลองทดสอบ
ดูความคุ้มค่าเปรียบเทียบกัน

ผมจะให้ท่านประธานได้ดูว่า
เมื่อเปรียบเทียบในหลายเรื่องแล้วเนี่ย
เอาว่าเรื่องข้อกฎหมาย

ของพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนไปแล้ว
คราวนี้มาดูเรื่องความคุ้มค่า
ในการลงทุนเป็นองค์ประกอบหนึ่ง

ถ้าการประปาส่วนภูมิภาคผลิตเองต้นทุนอยู่ที่ห้าบาทแปด

โอนให้กับการประปาส่วนภูมิภาค
การประปาส่วนภาคดำเนินการเองต้นทุนอยู่แค่ห้าบาทแปดสิบเอ็ด
แต่ถ้าเอกชนดำเนินการ
การประปาส่วนภูมิภาคจะต้องซื้อน้ำจากเอกชนในราคา สิบ บาท
อันนี้เนี่ยเฉพาะสองปีแรกนะครับ
หลังจากนั้นปรับขึ้นได้ทุกปีทุกปีทุกปี

แล้วมาดูผลการประเมินแน่นอน
รัฐเสียหายไป หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท

แน่นอนการประปาส่วนภูมิภาคทำเองได้มากกว่า
ผลการพิจารณารัฐเสียหายครับ
ปริมาณน้ำสูญเสีย ชัดเจนถ้าการประปาส่วนภูมิภาคเข้าไปดำเนินการเอง
ไม่มีผลอะไรแต่ถ้าปล่อยให้เอกชนดำเนินการต่อสัญญา
รัฐจะต้องซื้อน้ำเต็มจำนวนแล้วไปขายในปริมาณที่น้อยลง
ทำให้สูญเสีย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้รัฐเสียหายอีก หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท
ท่านประธานครับ ผมได้ไปสำรวจ ความพึงพอใจ ของพี่น้อง
ชาวปทุมธานีรังสิต ต่อการบริหารจัดการของทั้งเอกชน
และถ้าเป็นการประปาส่วนภูมิภาคเขาตอบชัดเจนครับ
เขาอยากให้การประปาส่วนภูมิภาคดำเนินการเอง ถึง
เขาไม่อยากให้เอกชนดำเนินการต่อ
เพราะเขาห่วงว่าในอนาคตข้างหน้า เมื่อราคาปรับขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
การประปาส่วนภูมิภาคแบกรับต้นทุนมากขึ้น เกิดขาดทุนขึ้นมาเนี่ย
การประปาส่วนภูมิภาคก็จะมาเก็บค่าน้ำประปาจากพี่น้องประชาชนสูงขึ้นหรือไม่
นี่คือข้อห่วงใยดังนั้นจากผลการดำเนินการและผลการศึกษา
ตลอดจนสิ่งที่กับผมได้กราบเรียนท่านประธานทั้งหมดนี้
นำมาสู่พฤติการ การกระทำผิด ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ท่านพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา ในประการที่หนึ่งครับ
ท่านกระทำความผิดต่อหน้าที่ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้า
ประกอบพรบปปชมาตรา
ประการที่สอง ท่านกระทำความผิดพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคา
ต่อหน่วยงานของรัฐพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองในมาตราสี่
ทั้งสองประการนี้ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ท่านต้องรับผิดชอบผมผลแห่งการกระทำของท่าน
และผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับ ถ้าสิ่งใดก็แล้วแต่เกิดขึ้นจากนี้ไป
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีรังสิต
จะได้รับประโยชน์จากการตัดสินใจในครั้งนี้
และที่สำคัญที่สุดครับ ผมคิดว่า กระบวนการนี้
จะทำให้โครงการอื่นที่เป็นโครงการร่วมระหว่างรัฐและเอกชน
ของการประปาส่วนภูมิภาคในอีกหลายพื้นที่
จะได้คำนึงถึงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนมาก่อน
นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดดังนั้นด้วยเหตุผลประกอบทั้งหมดนี้
กับผมจึงไม่อาจที่จะไว้วางใจ ให้พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้อีกต่อไปครับ